เพลงเลยนะครับ เออ มาสายนี้
แล้วก็เอ่อรางวัลรายการยอดนิยม
มีลุ้นไหมคะครั้งนี้แบบลุ้นหรือตื่นเต้นแค่ไหนบ้าง

แต่ว่าผมก็อยากจะมาร่วมแสดงความดีกับคนอื่นด้วย
เพราะว่าคนที่เข้าชิงกับเราก็มีพี่ป๋อมแปมมี
คือเราเรามีเขาเป็นไอดอลในการทำงานอยู่แล้ว
ฉะนั้นทุกคนที่เข้าชิงอะก็มีความสามารถหมด
ก็อยากจะเป็นกำลังใจดีๆให้กับทุกคนด้วยครับ
จากรายชื่อได้เข้าชิงแล้วเรามีหวังไหมคะพี่
ไม่รู้ครับไม่รู้เลยไม่รู้เลยจริง

มีโอกาสได้เข้าชิงรางวัลดีๆแบบนี้ก็ดีใจแล้

เห็นเราทำงานอะเขาก็เห็นคุณค่าในตัวเรา
บ้างว่าโอเค ไม่ได้แค่
คือมันดีใจตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องของพิธีกร
ดียวเลยครับ ไอ้ตอนนี้ผลงานใหม่ต่างๆแล้วแฟนใหม่มีหรือยัง ยังไม่มีครับ

เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยสัมภาษณ์ไปคนก็ตามมาด่ากันแบบ
ตอแหลมเหลือเกินมันเหงาอะไรนะ
เออแพทยังด่าเลยบอกว่าลูกอย่าไปเชื่อนะ

เออแต่พี่ไทยก็ไปให้กำลังใจเราล่าสุด

แรงเชียร์เหลือเกินฮะแพทฮะแพท แพท โอ้
คนพายเรือกันมากลงเรือด้วยกันโอ๊ตแพท คือเออเออ
คือวันนั้นคุณแพทเขาไปออกบูธขายข้าวขาหมู
เขาก็เดินเอาคะน้ามาให้ตอนแรก

โหดีใจเว้ยเพื่อนเอาดอกไม้มาให้
แอคเลยเดินยืนแอคเลย

เหี่ยวด้วยบอกแพท

คนพอคนลุ้นคนเชียร์อย่างนี้เรายังไงบ้างมีลุ้น

เออคือผมว่าตอนนี้เป็นเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตร

แล้วก็ทุกคนก็มีความสุขในการจิ้นนี้มากกว่า
คือวันหนึ่งมันถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาคนอาจจะไม่ชอบก็ได้

ฉะนั้นผมบอกผมรู้สึกว่าวันนี้ ในสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้

มัน มันไม่ได้มันไม่โอ้โห

แบบไม่ ดีแล้ว ก็ขายคันใหม่อะไรเงี้ยมันมัน แบบว่ามันมันค่อนข้างจะ sensitive อ๋อเหรอเหรอเออ
ผมจะไม่ดิวส่วนตัวตรงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราอยากให้เกียรติเขา
เราไม่รู้ว่า เขาจะหาว่าเราแบบละลาบละล้วงหรือเปล่า

คือผมมองว่าการให้เกียรติกันมันเป็นเรื่องที่ดี
ฉะนั้นเขาก็ให้เกียรติเราในการทำงานด้วยนะครับ
ฉะนั้นแบบกระแสคนเชียร์ก็ไม่ได้มีผลกับเราเลย
คือคือถามว่ามันมีผลไหมมันมีผลในการทำงานเราสนุกมากขึ้น
คือเรารู้ว่าคนจิ้นอะมันก็ทำให้เราสองคนยิ่งใกล้ชิดกัน

เราก็รู้สึกว่าเอ้ยคนชอบอะไรแบบนี้เราก็ตอบสนองในสิ่งที่คนชอบ
ซึ่งไอ้ในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

แต่ว่าณวันนี้เป็นเพื่อนที่รักกันแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมาก
ยังไม่จีบเหรอฮะ ยังลองจีบไหมฮะ อะไรฮะ
ไม่จีบผมผมไม่กล้าจีบหรอกเอาจริง
ผมไม่กล้าจีบหรอกเพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นคนเก่งด้วย
เขาเป็นคนเก่งแล้วเขาก็อยู่ในวงการมานานอีกอย่างหนึ่ง
เราก็ต้องให้เกียรติเขาเขาเป็นคุณแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ฉะนั้นการที่เราจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเราจะไปทะเลอร์ทะล่าก็ไม่สมควร
ฉะนั้นเราก็ต้องเป็นผู้ชายเนาะเราก็ต้อง
สิ่งที่ทำที่ดีที่สุดตอนนี้คือผมก็ดูแลทั้งแพทแล้วก็ทั้งเลสซิ่ง
ในรายการให้ให้เต็มที่แล้วก็ให้ภาพที่มันออกไปให้มันน่ารักที่สุดนะ
แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดในรายการมันก็เป็นเรื่องจริงที่เราสนิทกันแล้วเราเล่นกัน

อะไรอย่างเงี้ยครับ อนาคตมันอนาคตก็เอาไว้ลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
มันคือเดี๋ยวสัมภาษณ์วันนี้ผมบอกอนาคตไม่แน่
ฉะนั้นก็คือมันอนาคตเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ขอบคุณครับ